ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี

นะครับระลึกถึงพี่พึ่งเยอะเลยทีเดียวครับ
เราจะเริ่มที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ไปร่วมพิธีทำบุญ
โดยตั้งโต๊ะหมู่บูชาบวงสวง

แล้วก็ให้พ่อพรามมาทำพิธีเบิกเลิกเบิกโรงกันต่อหน้าหุ่นของแม่พึ่งครับ
ความพิเศษของปีนี้ครับคือทางวัดคือวัดภาษีนะครับที่เอกมัยกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้ นำหุ่นของแม่พึ่งเนี่ยนะครับ คือปั้นขึ้นมาใหม่
ได้พี่ปัดนะครับเป็นช่างประจำตัวของแม่พึ่ง
มาแต่งหน้าให้ตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็พ่อพรามนะครับให้น้องเพชรแล้วก็พ่อปุ้ม
นะครับทำพิธีเจิมหุ่นเพื่อเอาเลิกเอาชัย
แล้วก็อวยพรให้ทุกคนที่มากราบไหว้หุ่นแม่พึ่งนะครับ
พบแต่ความสุขความเจริญ
ซึ่งสาเหตุที่ปั้นหุ่นขึ้นมาใหม่เพราะว่า
หุ่นตัวเดิมนะครับอยู่ในตู้กระจก
ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถเข้าไปนะครับ คือใกล้ชิดได้
ทางวัดจึงคิดว่าจะทำตัวใหม่ขึ้นมานะครับ
พ่อพรามก็ให้น้องเพชรกับพ่อปุ้มเนี่ยทำพิธีเจิมหุ่น
โดยแปะคาถาไว้ที่หน้าอกหุ่นแม่พึ่งนะครับ
เพื่อให้จับจิตจับใจทุกคนที่มา
แสดงความระลึกถึงแม่พึ่งครับ
แล้วให้น้องเพชรจับขึ้นมาสามครั้งก็จะได้สามเลขใช่ไหม
ซึ่งน้องเพชรจับได้เลขอะไรบ้างครับ

หน่อยฮะ

คุณพึ่งเอาหัวจุ่มลงไปในแม่น้ำ

ทำผมมาสวยๆพี่ประคองหนูหน่อย
ก็ประคองขึ้นไปหลังเวทีแค่นี้แล้วก็ตื่นครับผม

วันนั้นฝันจำแม่นมากเลยตื่นขึ้นมาแบบ

อันนี้ที่กรุงเทพมหานคร ใช่ค่ะสุพรรณบุรีบ้านเกิด

เป็นที่วัดทัพกระดานที่อำเภอสองพี่น้องนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดทัพกระดานก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
พร้อมด้วยครอบครัวของคุณพุ่มพวงคุณไกรสอนแสงอนันต์นะคะ
แล้วก็คุณเพชรพักควัฒน์ลูกชายนะคะน้องสาวทั้งสาม

ก็เป็นการร่วมกันทำบุญทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศล
ในโอกาสครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งไทยตลอดกาล
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ
ที่นี่ก็คนก็ไปกันเยอะแฟนเพลงก็ไปกันเยอะ
แล้วช่วงจังหวะที่คุณไกรสอนก็มีการล้วงหายจับเลขเด็ด
มาฝากมิตรรักแฟนเพลง
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่หลายคนก็จับตาดูนะคะ

ใจเย็นๆเดี๋ยวถึงทุกคน จันทร์ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะครับนำโชคนำลาภ จากคุณผึ้ง ให้กับแฟนเพลงนะครับ ทุกท่านนะครับ รวยๆเฮงๆรวยๆนะครับ เก่งๆรวยๆค่ะ ได้ปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะคะอยากมากเลยไม่อยากบอกเลย เลขนะครับ ใจเย็นๆเดี๋ยวถึงทุกคน พูดได้เลยครับ
ในงานเนี่ยนะคะยังมีการมอบทุนการศึกษา
ให้เด็กนักเรียนเรียนดีด้วยนะคะ สามร้อยสิบเอ็ด ทุน
ตลอดทั้งวันแฟนเพลงก็มาไหว้
ขอพรกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ของงานคอนเสิร์ตรำลึก
ปีราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

คุณปาวลีคุณยิ่งยงคุณแซคชุมแพร
แล้วก็ท่านอื่นอีกเยอะแยะทีเดียวค่ะ